ที่เราเล่าข่าวไปนะคะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด

จอดริมถนนแล้วก็เดินลงมาจากรถถืออาวุธลงมา

แล้วก็ไปตระเวนไล่ทุบรถนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ครับ

ทุบรถเบ้นสีบรอนเทา
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้
คือทุบรถเสร็จเนี่ยไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรเลยนะ
เสร็จก็วิ่งขึ้นรถตัวเองขับรถหนีไปเนี่ยค่ะ

ตำรวจเขาบุกไปจับถึงในห้องนอนเลยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเรื่องนี้จากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ค่ะ
คันด้วยกันนะครับมินิคูเปอร์ นะครับแล้วก็ Land Rover แล้วก็เบนซ์นะครับถามว่ามีสาเหตุอะไรไหมเนี่ยไม่มีเลยเจอไปปุ๊บจอดเห็นรถจอดอยู่ก็
เอาแทนรถที่เป็นของกลางนะครับมาทุบโดยไม่มีสาเหตุนะครับ
สำหรับ ทางเราก็ไล่ กล้องวงจรปิดนะครับ
รู้ทะเบียนรถรู้รูปภัณฑ์
นะครับก็มีพยงพยานเห็น

ตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นก็ไปบุกเลยเนี่ยครับเพื่อควบคุมตัวนายคมสรรเดีย
เรกฤทธิ์ค่ะนี่เข้าไปถึงบ้านเข้าไปถึงห้องนอน
คมสรรนอนอยู่นะคะก็ไม่ได้ขัดขืนต่อสู้อะไร
ก็ควบคุมตัวไปเนี่ยค่ะแล้วมีหลักฐานชัดเจนค่ะคุณผู้ชม
มีเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุมีแฮนด์รถจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ที่ใช้ทุบรถ
ตกลงไม่ใช่แป๊บเหล็กอะไรเป็นแฮนด์รถจักรยานอันเนี้ย
แล้วมีกัญชาด้วย มีกัญชามีบ้องกัญชาด้วยนะคะ
แล้วก็จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคุณผู้ชมผู้ต้องหาเขาบอกว่า
เมาครับเมากัญชาก่อเหตุก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะไปก่อเหตุ
รถคันไหนเจอคันไหนก็จอดแล้วก็วิ่งไปฟาดเนี่ย
เอาแฮนด์รถจักรยานไปฟาดเนี่ยค่ะ แต่เบื้องต้นก็ยังคงปฏิเสธ ครับ
แล้วก็พูดจาวกวนอะวนไปวนมาก็น่าจะเมา เดี๋ยวก็ปฏิเสธ
ใช่ เดี๋ยวก็บอกว่าผมไปทำมา คือตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ส่างก่อน
แต่ตำรวจก็เลยบอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้หนักใจนะ
ถึงจะเดี๋ยวรับเดี๋ยวปฏิเสธเนี่ยเพราะหลักฐานมันชัด โอ้โหชัดขนาดนี้
มันชัดจริงจริงเนี่ยค่ะก็ควบคุมตัวเอาไว้นะคะอืม
ก็รายงานข่าวบอกว่ามีคนให้ข้อมูลกับเราแบบนี้
คุณผู้ชมค่ะว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาชอบเล่นกีฬาประเภทเอ็กซ์ตรีม
ครับ แล้วก็ล่าสุดเขาอยากจะได้เจ็ดสกีมาขี่
อ่าแต่ครอบครัวไม่ให้ไม่อนุญาตก็เลยก่อเหตุนี้
เพื่อที่จะประชดแม่แต่อายุสามสิบสี่แล้วนะคะในคมสรรที่ก่อเหตุเนี่ย
ยังประชดแม่อีกเหรอ ทำไมไม่คุยกับแม่ดีดี เนี่ยค่ะ
ถามเหตุผลแม่ แล้วไปทำอย่างนี้เนี่ย นั่นน่ะสิ
แม่ก็เดือดร้อนอีกทีนี้ ถูกต้องค่ะเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีไปนะคะ